ญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็แฟนคลับทุกท่านที่เดินทางมา
จากทั่วประเทศเลยก็มาร่วมทำบุญให้กับพี่ปอ
กันค่ะ ก็รู้สึกดีแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะ
พยายามถามตลอดว่าทำอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
แล้วก็เมื่อวานที่ไร่นาป่าสงวนก็เต็มไปด้วยดอกมะลิ
อืมอยากอยากว่าบรรยากาศเมื่อวานก่อนที่มีการปลูกต้นมะลิกันมีการเป็นยังไงบ้าง จ
จริงแล้วตลอดทั้งปีที่ผ่านมาก็จะมีแฟนคลับแวะเวียนแบบไปเยี่ยมตลอดเวลานะคะ ที่ไร่นาป่าสงวนแล้วก็มีการนำดอกไม้ต่างๆ นานาไปลงให้ที่ไร่นาป่าสงวนเพราะว่าพี่ปอชอบอยู่แล้ว รวมไปถึงก็จะมีดอกแวนด้าซึ่งก็เป็นชื่อโบแล้วก็ดอกมะลิด้วย ก็เข้าไปก็เขียวขจีแล้วก็สีสัน งดงามมาก ขอบคุณ มากๆค่ะ อืม อืม อย่างก่อนวันนี้ที่พี่โบจะมาได้บอกพี่ปอไหมคะหรือว่าเมื่อคืนได้บอกพี่
จริง ๆ แล้วทุกครั้งที่โบออกจากบ้านก็จะบอกพี่ปอตลอดว่าปอไปกับโบปอไปกับโบไปกับ ลูกนะ ไปส่งลูกกันวันนี้ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็บอกว่ากลับบ้านกันกลับ บุรีรัมย์กันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตอนเช้าก็จะพูดถึงเขาตลอดประโยคแรกก็คือปอไปกับโบ นะอย่างเงี้ยค่ะ อ่า อืม อืมอืม อย่างที่ได้ค่อนข้างที่จะสำคัญตรงที่พ่อและมารีก็สามารถที่จะบอกว่าเห็นพี่ปออยู่ตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงพี่โบรู้สึกยังไงบ้าง ก็อย่างน้องคือปกติแล้วถ้าน้องเห็นรูปพี่ปอเขาก็จะพูดชื่อ
ว่าพ่อปอพ่อปออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยู่ๆเขามองไปไกลๆแล้วบอกพ่อปอพ่อปอพ่อปอมาด้วยมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยทฤษฎีสหวงศ์ตอนนี้เขาก็เรียกชื่อ นามสกุล จริงได้ แล้ว เรียกได้แล้วว่าแม่ชื่ออะไรพ่อชื่ออะไรแล้วตัวเขาชื่ออะไร ค่ะก็ จะบอกพ่อปอเมื่อกี้ก็บอกพ่อปอทฤษฎีสหวงศ์น่ารัก เรียกชื่อสามารถชื่อเต็ม ได้พร้อมนามสกุล อืม อืม อืม อืม นั่งสวด ไปแล้วเขาก็จะกระซิบตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามถึงชุดหน่อยค่ะพี่โบวันนี้เรียกว่าเป็นชุดที่

แล้วก็อยากจะเห็นมะลิใส่ชุดไทย ก็เคยบอกว่าอยากให้ลูกเรียนรำไทย แต่ก็ไม่รู้จะ ก็แม่โบจะพยายามนะคะพ่อจะ พยายาม ให้น้องลองเรียนดูก่อน อืม ดูจากสภาพแล้ว อืมอืม อืมจริงๆบอกว่าอยากให้ใส่ชุดนี้อยากไปเตรียมให้ไปงานไหนไปทำบุญอะไรยังไงไหมครับผม ก็ปกติแล้วที่ผ่านมาที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเวลาไปวัดอะโบก็จะบอกเขาว่าอยากใส่

ก็ยังคงหวังทุกวันว่าวันไหนเรานอนไปแล้วหันด้านขวาไปจะเจอเขาอะไรเงี้ย แต่ทุกทุกคืนก็ก็ไม่ได้เจอเขาแต่ก็ไม่
ไม่ได้มองเรื่องความรัก
คือก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ให้ความใส่ใจอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังคงรักกันเหมือนเดิมแบบปกติทั่วไป
หอมการกอดการหอมทุกครั้งที่ออกจากบ้าน
แล้วก็กลับมาบ้านทำงานเขาต้องมีการกอดเขาต้องหอมเขา
วันไหนไม่หอมไม่กอดเขาจะงอน
เขาบอกว่าวันนี้ทุกครั้งที่มีการกอดการหอม